เคยถูกผู้ชายตามตื้อไหม?

อย่างนั้นเดี๋ยวช่วยดูหน่อยว่าข่าวนี้น่ากลัวไหม

นะครับผู้ชายคนนี้ตามตื้ออยู่เป็นสัปดาห์แล้ว
เธอก็ย้ายร้านหนีเพราะพฤติกรรมน่ากลัว

ลองดูครับถ้าเป็นคุณคุณกลัวไหม ในรถนะกูกลัวว่าใจกูสั่นตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลย ฮะ
รับเหมือนกัน พ่อไม่ได้บอกอะไร ลองให้เห็นยังไงครับ ไม่ไม่ไป

อันนั้นพ่อมารับส่วนเย็นนี้แม่มิ้นให้พี่มารับนะ

ผู้ชายน่าจะรู้จักผู้หญิงฝ่ายเดียว

ไปเที่ยวกันไหมนะที่ไหนก็ได้

ลุงในคลิปคือเป็นผู้ชายวัยกลางคนแล้วนะครับก็เป็นลูกค้ามากินข้าวนี่แหละนะครับ
มาบอกกับแม่ว่าแม่ชอบลูกสาวแม่นะเนี่ยนั่น
พอเธอรู้ก็กลัวสิกลัวก็ย้ายร้านไปเปิดเป็นของตัวเองเลย
ก็ไม่ได้ไกลจากร้านแม่เท่าไหร่ก็ยังตามมาเจอตามมาเจอซื้อดอกไม้มาให้
มินชอบน้ำเต้าหู้ไหมนี่เขาซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากด้วย นะ
แล้วชวนไปเที่ยวมีพฤติกรรมแบบนี้คุกคามแหละที่เอาคลิปมาโพสต์
ก็คืออยากจะถามความเห็นชาวเน็ตว่าจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดี
คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยกับเจ้าของโพสต์นะครับ
ถูกลุงคนนี้คนนี้ด้วยเหรอใช่ครับ
ไปทำที่อื่นด้วยทำทีมาเป็นลูกค้าแล้วพูดคุยก็พูดคุยไปตามมารยาทใช่ไหมนะครับ
วันรุ่งขึ้นมาตื้อขอเบอร์บางคนแนะนำให้สายตรวจนะครับ
นะครับ คือบางคน บอกติด ตู้แดง ไหมอะ แล้วก็เลยสะพาน ดำมา นิดนึง
ติดตู้แดงก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะนะครับ
บางคนก็แนะนำเราตั้งกล้องไลฟ์ไปเลยเวลาขาย
คนอื่นก็จะได้เห็นนะครับใครไปใครมา
นี่แหละครับใครช่วยเธอได้ช่วยเธอหน่อยก็แล้วกัน

โอเคเป็นที่ทราบโดยทั่วกัน